ส่วนเรื่องของจ่าแซมเมื่อวานนี้
อาจารย์เฉลิมชัยโคศิษฐพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาติ

ระลึกถึงคุณงามความดีของจ่าแซม
บอกว่าจะควักกระเป๋าของตัวเองสิบล้านบาท
สร้างอนุสวรีจ่าแซมขึ้นมานะคะ
เมื่อวานอาจารย์เฉลิมชัยลงพื้นที่ที่หน้าถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน

อาจารย์เฉลิมชัยโคศิษฐพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาติเปิดเผย
ถึงรายละเอียดรูปปั้นและพิพิธภัณฑ์นะคะ
บอกว่ารูปปั้นของจ่าแซมจะหันหน้าไปที่ถ้ำหลวง
โดยลักษณะรูปปั้นของจ่าแซมจะเป็นรูปปั้นยืนความสูงสองเมตรห้าสิบเซนติเมตร
ยืนอยู่บนเนินนมสาวมีน้ำล้อมรอบพร้อมกับหมูป่าสิบสามตัว
รูปปั้นจะใช้สีบรอนซ์ทั้งตัวนะคะ
เบื้องต้นคาดว่าจะใช้เวลาประมาณ ห้า เดือนในการก่อสร้าง
และจะเลือกบริเวณจุดกึ่งกลางที่เคยเป็นเต็นต์ของสื่อมวลชนนั่นแหละ
อยู่ที่หน้าถ้ำหลวงเป็นที่ตั้งของอนุสวรี
โดยจะมีอาคารไม้ที่เป็นพิพิธภัณฑ์ด้วยค่ะ
รวบรวมรูปถ่ายภาพวาดตลอดภารกิจช่วยเหลือทั้ง สิบสาม คนเป็นฉากหลัง
สำหรับวัตถุประสงค์ที่ปั้นอนุสวรีครั้งนี้
อาจารย์บอกว่าไม่ต้องการให้คนลืมคุณงามความดีของจ่าแซมที่ได้เสียสละชีวิต
รวมถึงเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ช่วยเหลือน้องๆให้ออกมาจากถ้ำได้ปลอดภัย
เรื่องต้นจ่ายเงินหนึ่งล้านบาทแรกในการก่อสร้างไปแล้วนะคะ
คาดว่างบประมาณทั้งหมดจะอยู่ที่ สิบ ล้านบาท
ซึ่งจะใช้เงินตัวเองยืนยันนะจะใช้เงินตัวเองทั้งหมดเลย
แล้วก็ยืนยันว่ากรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้อนุญาตให้ใช้พื้นที่เรียบร้อยค่ะ ผมไม่อยากให้ถ้ำหลวงและแซม ที่แล้วก็ฝรั่งฝรั่งเขามากันเยอะแยะทั้งโลกแล้วก็ให้ทุกอย่างสาบสูญหายไปกับ กับ อะไรวะ เวลา
ทุกอย่าง เดี๋ยวดราม่าอื่นมาอีก อันนี้ก็หายไปเหมือนเดิม แล้วทุกอย่างก็สาบสูญเราคิดดูดิคนเขาทุ่มเทกันขนาดไหนหน่วยซิลทุกคน เจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย
ฝรั่งต่างชาติคนต่างชาติเขามาช่วยกันเต็มที่
แต่สุดท้ายการช่วยเหลือของเขาหายสาบศูนย์ไปเลยไม่ถูกบันทึกอะไรเลย
ผมในฐานะคนไทยตัวเล็กก็ทำซะ ถึงแม้จะไม่ใหญ่โตแต่ก็ยังดีกว่าไม่ทำ
นอกจากอาจารย์เฉลิมชัยแล้วนะคะศิลปินอิสระชาวจังหวัดเชียงรายอีกหนึ่งคน
ก็คือนายสารวุฒิคำมูลชัยที่มีโอกาสปั้นรูปแบบรูปปั้นจ่าแซม
บอกว่าตอนนี้รูปปั้นทั้งหมดอยู่ในขั้นตอนสแกนต้นแบบสามมิติ
แล้วก็เตรียมไปปั้นหุ่นจริงที่วัดร่องขุนคาดว่าจะใช้เวลาสองเดือนกว่าค่ะ
จากนั้นจะเอาไปหล่อสำริดที่โรงหล่อจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ว่าจะใช้งบประมาณในการหล่อ สามถึงสี่ ล้านบาท
แต่เจ้าของโรงหล่อบอกมาแล้วบอกว่าไม่คิดค่าใช้จ่ายจะหล่อให้ฟรีเลย
รูปปั้นนี้นะคะเป็นรูปปั้นจ่าแซมค่ะ

แล้วก็หมูป่าตัวเล็กสิบสองตัวเป็นเด็กทั้งสิบสองคน
ลักษณะก็จะคล้ายที่อาจารย์เฉลิมชัยจะปั้นอยู่ที่หน้าถ้ำหลวงนะคะ